ร้องได้ให้ล้าน

คุณอ้ำ ร้องได้
ครับ
ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
แม่ ร้องได้แบบนี้อยาก

สามรอบ จริงเพราะว่าร้องได้แบบนี้รับแล้วหนึ่งหมื่นบาท สองเพลงแล้ว ครับ กล้วย
คลองหอยโข่งไม่ใช่ชื่อค่ายมวย

ร้องกล้วยคองหอยโข่ง
เพลงนี้ใช้ภาษาบ้านครับฟังง่ายหลังจากปล่อยเพลงนี้ไปแล้ว
กระแสตอบรับดีมากโดนใจหลายคนแต่งโดยคุณวสุห้าวหาร

วันนี้คุณอ้ำนะฮะหญิงแกร่งของเราผ่านมาได้ถึงเพลงที่สองแล้ว

อย่างเรียกว่าไม่ได้สวยงามนักนะฮะต่อสู้มาอย่างโอ้โหคุกฝุ่น
เหมือนยกเหล็กห้าสิบโลแล้วแบบยกไม่ขึ้นแล้วทุลักทุเล

หนทางยังอีกยาวไกลยังอยู่อีกแปดเพลงตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัว
ยังมีสิทธิ์หยิบเงินหมื่นตอนนี้เงินหมื่นได้แล้วนะฮะ
หมื่นบาทเพลงต่อไปเนี่ยสองหมื่นบาทแต่ตอนนี้ ให้พักผ่อนกัน
ดีกว่าเพราะว่าเวลาเราหมดเอาละครับมาเป็นกำลังใจในวันต่อไปนะครับ
สำหรับร้องได้ให้ล้านนะครับดูสิว่าน้องอ้ำนะครับหญิงแกร่งเธอ
จะผ่านไปได้ทะลุไปได้กี่เพลงได้เงินกลับบ้านไปจุนเจือครอบครัว
ของเธอกี่หมื่นกี่แสนหรือว่าจะหนึ่งล้านบาทกันนะฮะ
ก็มาเป็นกำลังใจนะครับ ค่ะสามารถกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ
ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ย้ำนะคะ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ย้ำ
เวลาบ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ ครับนะครับ
แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราใหม่ครับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้
คุณหนุ่ยฟังแล้วเป็นไงคะ หลงรักผู้หญิงคนนี้เขาแล้วนะ
แกต้องดูสิตอนที่เขาร้องอะ

พี่เพิ่มภูมิเป็นอะไรกับเขา อะ ผม โสดไงตอนนี้ผมโสด

เพลงนี้ครับเพราะเพราะมาก
ทำไมติดอ่างอย่าบอกว่าหลงรักเขาอีกคนนึงนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมเริ่มระแวงสองข้างนี้แล้ว

คุณอ้ำ ร้อง